สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
ในค่ำคืนนี้มีภัยที่จะต้องเตือนประชาชนคนไทยตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของความแปรปวนลักษณะอากาศ
รวมไปถึงภัยต่างๆสำหรับใครที่จะทำกิจกรรมโดยเฉพาะทางทะเลเป็นอะไรบ้างนั้นมาติดตามกันนะครับ
ก่อนอื่นครับมาดูบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางกันก่อน
ต้องเตือนในระยะนี้ก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับ
ซึ่งตามที่กรมบุตุนิยมวิทยามีการคาดการณ์พื้นที่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ยังคงต้องเฝ้าจับตาต่อไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ
ห่วงเรียเวลานี้เองเป็นห่วงเรียเวลาที่มวลอากาศเย็นนั้นมีการแผ่ลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยแผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แน่นอนครับก่อนหน้านี้ในบริเวณตอนบนของประเทศไทยนั้นมีอากาศร้อนจัดนะครับเพราะว่ามี
่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
พื้นที่ที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
เพราะว่ามีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าขนอง
มาพร้อมกับลมกระโชคแรงลูกเห็บตก
รวมไปถึงเรื่องของสายฝนที่ตกอย่างหนักนั้นเป็นพื้นที่ไหนบ้าง
ให้คุณผู้ชมดูหน้าจอณขณะนี้นะครับ
นี่คือพื้นที่ต่างนะครับที่จะได้รับผลกระทบ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ
คงที่จะต้องดูแลสิ่งปลูกสร้างให้มั่นคงแข็งแรงนะครับ
บริเวณที่เกิดฝนฟ้าขนองควรที่จะอยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าต้นไม้รวมถึงป้ายโฆษณาขนาดใหญ่
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องย้ำเตือนกันหน่อยสำหรับชาวเหนือครับ
จากจะต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนแล้ว
บางพื้นที่ตอนนี้สถานการณ์หมอกควันไฟป่ากลับมารุนแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มีค่าฝุ่นละอองในอากาศเกินกว่าค่ามาตรฐานส่งผลต่อสุขภาพของประชาชน หก จังหวัดด้วยกัน
สิ่งที่ต้องเตือนประชาชนก็คือน้ำฝนที่ตกลงมาในช่วงที่มีหมอกควันเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ก็จะไปทำปฏิกิริยากับกลุ่มหมอกควันซึ่งมีสารพิษต่าง
สามารถที่จะแปรสภาพกลายฝนกรดลงกรดได้
ดังนั้นใครที่จะสำรองน้ำไว้ใช้คงต้องเฝ้าระวังแล้วก็เพิ่มความระมัดระวัง
เพราะว่าจะมีผลต่อสุขภาพรวมไปถึงมีผลต่อผลผลิตทางการเกษตรด้วย
ปิดท้ายล่องไปที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้
ถึงแม้ว่าบริเวณดังกล่าวนั้นจะยังไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากความแปรปวนลักษณะอากาศมากเท่าใดนัก
แต่สิ่งนี้ที่ต้องระวังหน่อยกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้น้ำทะเลขึ้นสูงทำให้แมงกระพุนที่อยู่ออก ห่างออกไปจากนอกชายฝั่งเนี่ยนะครับ
ถูกคลื่นพัดเข้ามาตามแนวหาดซึ่งทุกๆปีก็จะพัดมาแบบที่เห็นในภาพนี้แหละครับ
ตอนนี้เองทางอุทยานแห่งชาติธานโบกขอรณีจังหวัดกระบี่ครับ
นำป้ายเตือนแมงกระพรุนแดงมาติดไว้ตามชายหาดเพื่อเตือนนักท่องเที่ยวไม่ให้ลงเล่นน้ำช่วงนี้นะครับ
เนื่องจากแมงกระพุนแดงมีพิษร้ายแรงหากผู้ที่แพ้พิษมากอาจจะทำให้เสียชีวิตได้
ก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้ว
นี่คือสิ่งที่ต้องมาย้ำเตือนกันสำหรับการใช้ชีวิตในระยะนี้
คงต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ติดตามข่าวสารให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ